บูกาโยซาก้า เออ

โอ้โห ใครกินเล็ก

เดี๋ยว เจอเจอดูพี่

เนี่ย โอเค พี่ถอดแล้วอะพี่ถอด พี่ไม้พี่ไม้ต้องติ๊ง ก่อนกด ไม่โดน

กินฟรี โอ๊ย
เดี๋ยวนะ ไม่ อ๋ออ๋ออุ้ย อุ้ยดูเลย เดี๋ยวจะดูฟรีเป็น ตอนนี้พี่กรณ์คิดว่าเราคือบ้าน

ช่วงปีสองปีก่อนเนี่ยแฟนอาร์เซนอลจะยี้มาก
แต่หลังจากที่มิเกลอาร์เตต้ามาคุม

แล้วก็ต่อยอดมาในกับการเล่นกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์

วะ ตอบได้ ตอบได้ไหมไม่ไม่ เอ็กซ์วาเลนเซีย ได้ผมได้ ผมได้ เออ เราจะต้องไม่แพ้นะคะเกมนี้เราไม่เคยรอดเลย

เอ้า เหมือนจะช่วยน้อง

คนต่อไป

อุ้ยอุ้ย

เอาแล้ว ทำไมไม่แฟร์ครับเพราะว่า

โอ้โห อืม อ่า ไม่ตอบพี่ตอบนะ
ใครวะ อ๋อ อืมเรียบร้อย

กดกดได้ด้วย ลองลอง

มันหลงฝ้าไม่มีใครรอดแล้วเฮ้ย

แซมบ้าจริงเหรอ แล้วฉันว่าต้องเต้นยังไงอะ
เออ
อันนี้ดูไม่น่าใช่นะ
ดูเหมือน เหมือนแบบดูตามผับ ไอ้ดูไม่น่าใช่อะ